จากกระแสข่าวที่อุ้ยครบซ้อนซ่อนปมของพี่ป๊อปปองกูนี่นะคะ
กว่าสิบปีอย่างที่บอกไปว่ากระแสด้านลบเนี่ย
ตีกลับหาเขาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
รวมไปถึงงานที่ยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
ส่งผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะ
เกิดกระแสที่เจ้าตัวถูกคุณผู้ชมแบน
บอกว่าจะไม่ติดตามผลงานอีกแม้ว่าจะร้องเพลงเพราะขนาดไหนก็ตาม
บอกเลยว่างานที่พี่ป๊อปเขารับไว้ในปีนี้เนี่ยมันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
รวมไปถึงคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานที่กำลังจะเกิดขึ้นของผู้จัดพี่ชอตสายทิพย์ด้วยค่ะ
งานนี้นะคะพี่ชอตบอสใหญ่ก็ยืนยันว่าเรื่องข่าวเนี่ยเอาจริง
ไม่กระทบกับโปรเจกต์นี้อย่างแน่นอนทุกอย่างยังคงเกิดขึ้นเหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวรอพี่ป๊อปสภาพจิตใจดีขึ้นก่อนพร้อมจะเริ่มงานได้ทันทีไปฟังพี่ชอตสายทิพย์จ้า
สเต็ปแรกก็คือผลกระทบตอนที่เราจะทำคอนเสิร์ตตอนนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก็จะเริ่มทำงานกันแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็รออยู่ให้ให้ป๊อปเขาสบายใจขึ้นก่อน
อย่างที่บอกไปนะคะก็ใช้เวลาเยียวยาสภาพจิตใจแล้วกันนะคะ
ส่วนผลงานเขาเนี่ยในเรื่องดีเขาก็หลายคนก็ว่ากันไป
บอกว่าแยกแยะละกันเรื่องผลงานกับเรื่องส่วนตัว
แต่บางคนบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นศิลปินอย่างนี้ก็ต้องทำตัวให้ดี
ในเรื่องของศิลธรรมก็ต้องทำถูกต้องด้วยว่าอย่างนั้นนะคะ
แต่ตอนนี้คุณป๊อปก็ออกมายอมรับทุกอย่างอะไรแล้วนะก็ให้กำลังใจกันต่อไป
กระแส สังคมเขา โดนลงโทษมาแล้วอะเนาะ ให้กำลังใจทุกฝ่าย เออนะคะเขาก็ช้ำพอแล้วเนาะอะคุณผู้ชม